ทีนี้พูดถึงพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มข้น
พื้นที่สีแดงเข้มที่เราบอกห้าจังหวัดนี่แหละนะคะ
คุณผู้ชมมาตรการต่างที่มันออกมาเนี่ย
ถ้าเกิดเราอยู่ในพื้นที่นี้แล้วไม่ปฏิบัติตาม

อาจารย์สุภาพวิเคราะห์แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้
ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายครับ
ข่าวเกี่ยวกับโควิดวันนี้มีประเด็นที่จะนำมาขีดเส้นใต้
สรุปทำความเข้าใจอยู่สองสามเรื่อง
เรื่องที่หนึ่ง เรื่องของห้าจังหวัด ที่จอจอจะล็อกดาวน์
และสุดท้ายก็ไปไม่ถึงล็อกดาวน์
คือสมุทรสาครกับสี่จังหวัดภาคตะวันออก
ตกลงว่าสบคออกมาตรการเพิ่มเติมให้เข้มข้นขึ้นไปอีก
เหมือนที่คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งรายงานไปเมื่อสักครู่
คือสั่งยกระดับห้าจังหวัด
สาระสำคัญคือห้ามเข้าห้ามออกจากพื้นที่
ถ้ามีความจำเป็นทำยังไง
ถ้ามีความจำเป็นก็ต้องมีเอกสารรับรอง
แล้วในประกาศนี้ระบุโทษไว้ด้วยว่าใครฝ่าฝืน
จะเจอทั้งปรับเจอทั้งจำคุก
รายละเอียดอื่นเนี่ยเมื่อกี้หมอทวีสิน ก็แถลงไปรอบหนึ่งแล้ว
คนที่อยู่ในพื้นที่ห้าจังหวัด

อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
หัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้ก็อย่างที่เห็นน่ะ
ห้ามเข้าออกห้าจังหวัดโทษถึงคุก
งัดโทษหนักสกัดโควิด
บิ๊กตู่ยกระดับคุมเข้มสูงสุด
แล้วในคำสั่งนี้ยังประกาศเอาโทษเด็ดขาดกับเจ้าหน้าที่
ที่รู้เห็นเป็นใจให้มีบ่อนในพื้นที่ด้วยนะ
เพราะว่าบ่อนมันเป็นต้นต่อของการระบาด
คนในห้าจังหวัดที่จำเป็นต้องเดินทางต้องไปศึกษากันให้ดีนะครับ

ที่เป็นต้นเหตุของการแพร่เชื้อ
ซึ่งคราวนี้ประชาชนเขาโมโหเขาเดือดดาลเขาก่นด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย
ตอนนี้ก็นั่งกันไม่ติดนอนกันไม่หลับ
เพราะว่าไม่มีครั้งไหนที่ประชาชนเขาออกอาการกับเรื่อง
การหลิวตาให้เปิดบ่อน แบบคราวนี้มาก่อน
เพราะว่าที่ผ่านมาบ่อนเปิด คนเขาก็ไม่เดือดร้อน เพราะไม่เกี่ยวกับเขา
แต่ว่าคราวนี้คนเดือดร้อน เพราะว่าวันนี้เนี่ย

วันนี้เราจึงเห็นหัวข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดการกับคนปิดบ่อน
เด้งผู้บัญชาการภาคสอง เส้นบอลภาคตะวันออก
ปปิดข้อมูลเปิดบ่อน โทษถึงจำคุก

ผลเอกประวิทย์เสียงออยกอทมมีบ่อน
เขาโปรยข่าวนี้ดีมากครับ
ประวิตรตาสว่างแล้ว รับในกทมมีบ่อน แต่ตำรวจต้องทำให้ไม่มี
ทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงมันสวนทางกัน คือ มีได้เพราะตำรวจเป็นคนทำให้มี
คราวนี้เจาะไปที่บ่อนในภาคตะวันออก สังกัดกองบัญชาการภาคสอง
ซึ่งคนในวงการที่เกี่ยวข้องเขารู้ตื้นลึกหนาบางกันมาอย่างดี
เขาเห็นข่าวเขาก็เดือดดานว่าการลงโทษย้ายระดับผู้กำกับ
ที่คุมโรงพักเนี่ยไม่พอผู้กำกับคุมโรงพักนะ
ย้ายระดับผู้บังคับการที่คุมจังหวัดก็ไม่พอจังหวัดหนึ่งมีสี่ห้าโรงพัก
หกโรงพักสิบโรงพักก็มีผู้บังคับการย้ายระดับผู้บังคับการไม่พอ
แล้วต่อให้ย้ายระดับผู้บัญชาการที่เป็นข่าวล่าสุด เขาก็บอกว่าไม่น่าจะพอ
เอ้าแล้วจะยังไง มีคนเสนอว่าควรย้ายระดับ
ควรย้ายผบตรด้วย ย้ายไปช่วยราชการในสำนักนายกเสียด้วย
นี่มีคนเสนอมานะ ผมก็บอกว่าเออ
บ่อนเนี่ยมันมีก่อนผบตรมารับตำแหน่งนะ แต่ว่าคนที่เสนอแบบนี้เขาว่าอย่างนี้ครับ
เขาบอกจำได้ไหมครับวันรับตำแหน่งใหม่
พบตรคนนี้ท่านแสดงวิสัยทัศน์ ท่านประกาศเสียงดัง
ว่าต้องไม่มีบ่อนการพนัน เอาแล้ววันนี้เป็นยังไง
เอาล่ะนั่นเรื่องของตำรวจ ถามต่อมาว่าที่นายกประกาศ
ว่าจะเอาจริงเอาจังคนอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังเจ้าของบ่อนล่ะ
เจ้าของบ่อนในที่นี้หมายถึงเจ้าของบ่อนตัวจริงนะไอ้ที่ไปจับจับกันมาได้ขึ้นศาลนั่นน่ะ
เขาจ้างให้เป็นเจ้าของ เจ้าของบ่อนตัวจริงเนี่ยคนในวงการเขารู้กันอยู่
หลงจู้นั่นหลงโจ้นี่ นายกประกาศว่าจัดจัดการกับเจ้าของบ่อน
เมื่อไหร่จะได้เห็นฮะ หรือแม้กระทั่งที่หนังสือพิมพ์เขาขุดคุยกันว่า
เห็นก็ขุดคุยกันล่อนจ้อนออกมาแล้วนี่ว่าเป็นคนชักใยให้มีบ่อนโผล่ยุบยับอยู่ในภาคตะวันออก
เพราะว่าตัวเองเคยเป็นผู้บัญชาการมาก่อน
มีอิทธิพลบารมีอยู่ในย่านนั้น
แล้วจะระคายผิวอะไรกับเขาบ้างหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
เรื่องนี้เนี่ยนายกประกาศเสียงเข้ม
เมื่อกี้ที่คุณบุ๊ครายงานข่าวว่าจะตั้งกรรมการสอบ
ชื่อว่าคณะกรรมการสืบสวนบ่อนการพนัน
จะเอาปปงจะเอาปปทจะเอาปปช.
คำถามก็คือว่าจะสอบอะไรครับ
จะสอบหาข้อมูลอะไรครับในเมื่อข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้เนี่ย

แล้วผมก็เชื่อว่านายกก็รู้

จะเอาจริงไหมเออจะเอาจริงไหมล่ะ
จะกล้าใช้ความเด็ดขาดฟาดฟันกันไหม
จะกล้าขัดใจคนที่อยู่ล้อมรอบตัวท่านบางคนไหม
เพราะว่าก็เกรงใจกันอยู่
ทีนี้โจทย์สำคัญที่ตามกันต่อก็คือว่า
หลังจากนี้ไปเนี่ยสักพัก
ข่าวก็เงียบ เรื่องก็เงียบ
ทำยังไงไอ้ที่ประกาศประกาศไว้ว่า

อย่างนี้เนี่ยมันถึงจะต่อเนื่อง
ทำยังไงไม่ให้บ่อนกลับมาเปิดกันอีก
ทำยังไงไม่ให้ตำรวจให้ตำรวจใจแข็ง
ตัดใจจากผลประโยชน์ของการเปิดบ่อนอย่างถาวร

ถ้าสังคมตำรวจตัดวงจรการซื้อขายตำแหน่ง
ในการโยกย้ายแต่งตั้งได้
ทำยังไงให้การไปนั่งในตำแหน่งผู้บัญชาการ
ที่มีพื้นที่สำคัญสำคัญเนี่ย

ถ้าเขาไม่ต้องหาเงินส่งเขาไม่ต้องซื้อตำแหน่ง
แรงกดดันที่จะหาผลประโยชน์จากแรงอบายมุกทั้งหลาย
ก็ลดลงน้อยลง

สมมุติเดือนละสิบล้านในพื้นที่ที่มีบ่อนมาก
ถ้าเขาไม่มีบ่อนเขาไม่ให้ตั้งตู้ม้าตู้เกม

ประเด็นมันอยู่ตรงนี้มันต้องตีโจทย์ให้แตก
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แล้วการปฏิรูป
ที่อาจารย์มีชัยรัชุพันธ์ทำมา
แล้วทำเป็นพรบตำรวจใหม่
ที่ผมพูดมาหลายครั้งเนี่ย

ตอนนี้พรบตำรวจใหม่ก็ถูกแช่ดองอยู่
เขาก็เน้นเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้งตอนนี้ก็ยังไม่เอาเข้าสภา
ปัญหาลึกก็คือฝ่ายตำรวจไม่สบายใจกับเนื้อหาของพรบใหม่
ที่เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายแต่งตั้งเกี่ยวข้องกับการปฏิรูปงานสอบสวน
ฉะนั้นมาถึงวันนี้เห็นหรือยังล่ะครับ
ว่าการโยกย้ายแต่งตั้งที่เป็นวงจรอุบาตเนี่ย
มันส่งผลมันแผลงฤทธิ์
จนเกิดความเสียหายยังไงกับสังคมคนไทย
เดือดร้อนกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ผมขีดเส้นใต้กับเรื่องนี้มาปากเปียกปากแฉะ
ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ว่าสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้
วงจรอุบาตก็ยังอยู่ แล้วก็มันเป็นผลพวงที่ทำให้เกิดความเสียหาย
ปิดท้ายก็คือว่าไอ้คณะกรรมการสืบสวนบ่อนการพนันที่นายกตั้งขึ้นเนี่ย
ถ้าจะให้ดีไปหาคนอย่างอาจารย์วิชาที่มาสอบสวนเรื่อง
บอสกระทิงแดงได้ไหม
หาคนเฉดนั้นมาเป็นประธานกรรมการ

ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเริ่มต้นตรงไหนอะไรยังไง
เอาละนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะในขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ